เผลอแป๊บเดียวก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการเล่าเส้นเป็น
เรื่องแล้วสำหรับการเดินทางตามหาร้านเส้นในย่านคลองศาล
นอกจากจะมีร้านถูกและดีรวมถึงร้านเก่าแก่ระดับตำนาน
กันไปแล้ว ถ้าจะให้สมบูรณ์แบบก็ต้องมีร้านสวยเก๋
เมนูหน้าตาดีกับบรรยากาศสุดฟิน
เพื่อที่จะได้เติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้กับวันนี้
และร้านนี้เชื่อว่าเหล่าฮิปสเตอร์ต้องชอบแน่ๆค่ะ
เพราะเฮียน็อตของเราจะพามาพบกับเรื่องราวของเมนูเส้นที่ร้าน
ร้านนี้ได้ชื่อว่าถ้ามาคลองศาลแล้ว
ไม่ได้แวะมาที่ร้านนี้ก็เหมือนกับมาไม่ถึง

ถ้าอยากรู้ตามเฮียเขาไปหาคำตอบกันค่ะ
เอาละครับก่อนที่เราจะมารู้จักกับทางร้านอาหารนะครับ

จริงแล้วนี่ไม่ได้เป็นคนที่คล่ำวอร์ดกับวงการอาหารมาตลอด

จุดเริ่มต้นนี่เป็นครูสอน
ครูสอนเต้นใช่ค่ะเรียนเต้นมาตลอดเลยค่ะ
บาเล่มาตั้งแต่เด็กแล้วก็เรียนสายเต้นมาตลอดเลยค่ะสิบกว่าปี

เราก็เอาเงินที่ได้จากการสอนเนี่ยค่ะไปตะเวน

อาหารต่าง ตั้งแต่สมัยเรียน ก็สนใจมาเรื่อยๆ แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้เรียนเป็นจริงเป็นจัง ครับผม
นั่นสิคือคนทุกคนชอบทานของอร่อยอยู่แล้วล่ะ
แต่ชอบอย่างเดียวแต่คุณแอ้มนี่สามารถเอาสิ่งที่ชอบมาดัดแปลงเป็นอาชีพได้

คือบัลเล่กับการทำอาหารนี่มันคนละเรื่องเลยอะ

พอเรารู้ว่าเราชอบแล้วเราทำยังไงต่อครับ
หลังจากที่เรารู้ว่าเราชอบตอนนั้นก็พอเรียนจบอะนะคะ ก็ไปเป็นแอร์ปีหนึ่งแล้วก็เก็บ คนละเรื่อง

ลองเสิร์ฟอาหารดูก่อนบนเครื่องบินพอเราพอเสิร์ฟได้แล้วก็ข้ามไปที่ซิดนีย์ค่ะไปออสเตรเลีย
แล้วก็ไปทำงานในร้านอาหารไทยที่นั่น

ที่ร้านไทฟูนแล้วก็หลังจากเสิร์ฟเราก็เฮ้ยนอกจากเสิร์ฟแล้วเราเรียนทำอาหารด้วย ก็ไปเรียนที่กอร์ดองเบอร์อืม

ก็คืออยู่ออสเตรเลียทำงานด้วยเรียนไปด้วย

สุดท้ายตัดสินใจกลับมาแล้วก็เรียนอาหารไทยเพิ่มเติมที่นี่

เรื่องราวของร้านก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนคุณแอมเนี่ยช่วยพาผมชมร้านหน่อยได้ไหมครับ

เอาละครับมาพูดถึงการตกแต่ง

ก็คือเรียนแบบรูปแบบของโกดังเก็บของนี่แหละ

เสริมเสน่ห์ด้วยต้นเฟิร์นและเฟอร์นิเจอร์ที่ดูคลาสสิกมีสไตล์
คาแรคเตอร์ในการออกแบบของคุณดวงฤทธิบุญนาค
คำถามนี้ถึงคุณแอมหน่อยนะคะ แล้วคอนเซ็ปต์ของร้านเนี่ยเราเสิร์ฟอาหารประเภทไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนที่เราทำ The Never
บางวันเราก็อยากทานอาหารฝรั่งบ้าง
เราก็เลยสร้างครัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำครัวฝรั่งด้วย

เป็นครัวผสมค่ะไทยฝรั่งค่ะ
ก็จะเป็นอาหารฝรั่งสไตล์ไทย

วันนี้ก็จะเป็นพาสต้าคุณดวงฤทธิ์บุญนาคค่ะ

สำหรับพาสต้าคุณดวงฤทธิบุญนาคน่าจะเป็นเมนูโปรดใช่ไหม

อื้อหือแค่ชื่อเมนูก็สะดุดหูชวนสงสัย
เชื่อว่าแฟนรายการคงมีเครื่องหมายคำถามลอยขึ้นมาเต็มเลยใช่ไหมล่ะคะ

อะไรคือพาสต้าคุณดวงฤทธิ์บุญนาคเอ๊ะ
หรือพี่ด้วงเป็นคนคิดเอ๊ะหรือไม่ใช่เอ๊ะ

เอาเป็นว่าไปไขข้อข้องใจพร้อมกับเฮียน็อตกันเลยก็แล้วกัน
เอ๊ะอ้าวสรุปใครคิด เอ๊ะ ยังไงโอ๊ยงง เออไปดูดีกว่า เออ
เอาละครับตอนนี้ผมพร้อมที่จะทานพาสต้าคุณดวงฤทธิบุญนาคแล้วนะ
ใช่ค่ะ ขอถามถึงชื่อก่อนได้ไหมทำไมถึงชื่อพาสต้าคุณดวงฤทธิ์บุญนาคครับ
ที่มาเนี่ยก็คือพี่ด้วงนะคะ เจ้าของโครงการ The Jam Factory เจ้าของร้านนี้ด้วย ครับ
ก็คือพี่ด้วงเนี่ยทำงานที่บริษัทออกแบบของพี่ด้วง
ทุกวันตอนเที่ยงพี่ด้งก็จะเดินมาทานข้าวที่นี่ แล้วก็ต้องหาอาหารที่ทานได้เร็วจบ ครับผม
เพื่อที่จะกลับไปทำงานต่อ รสชาติตามสไตล์ที่พี่ดวงชอบง่ายๆ
คือก่อนที่จะชื่อพาสต้าคุณดวงฤทธิ์เนี่ยมันชื่ออะไรมาก่อน มัน
ให้มันเป็นไทยแบบที่เราชอบแค่นั้นเอง ใช่ อ๋อจะได้ไม่เลี่ยนมาก
ทานได้บ่อยเนอะใช่ค่ะ
ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ ซึ่งจากการสืบสาวราว
และสอบถามคุณแอมก็ทำให้ทราบว่าพาสต้าคุณดวงฤทธิ์บุญนาคนั้น
ซึ่งหมายถึงส่วนประกอบสามอย่างหลักนั่นก็คือกระเทียมน้ำมันมะกอกและพริกแห้งนั่นเอง

กระเทียมนะคะหอมแดงแองโชวี่ค่ะเบคอนโหระพาและมะเขือเทศค่ะ

เหรอมีเมนูที่ลูกค้าแนะนำด้วย

เอาแบบนี้เอาแบบนี้อยากได้มีเข้มหน่อยมีแบบนี้ก็ออกมาจบ
มาเป็นแบบนี้ก็เลยให้เกียรติเขาตั้งชื่อ

ขอบพระคุณรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับผมอร่อย

ยินดีค่ะ อืม

อย่างแรกคือเราจะได้กลิ่นก่อนกลิ่นของโหระพาที่หอมขึ้นมาแต่จมูก เพื่อที่น้ำย่อย
ทานง่ายง่ายแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วยอืม
ไม่แปลกใจทำไมเมนูนี้พี่ด้วงชอบเพราะว่าหนึ่งทำก็
ด้วยนะครับผมพูดถึงอาหารก็อร่อยแล้ว เรื่องราว ค่ะ
ของร้านก็มีความดีไซน์ที่แตกต่างและจุดเด่นอื่นของร้าน

เราอยู่ติดแม่น้ำ อยู่ริมน้ำนะคะอืม
มาทางน้ำก็ได้มาทางบกก็ได้

ถ้ามาทางน้ำนะคะ ถ้าลงฝั่งศรีพระยา
แล้วก็ข้ามเรือข้ามฟากมาได้เลยค่ะถึงร้านเราเลยค่ะ

อยู่ตรงข้ามศรีพญาเป๊ะเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะมาลงที่ท่าเรือ ตรงข้ามกับท่าเรือศรีพระยาเลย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
ก็จะเปิดช่วงเย็นค่ะห้าโมงเย็น โอ้ช่วงเย็นนี้

น้ำอากาศสบายนั่งข้างนอกก็ได้
เพราะว่าบริเวณของร้านนี่กว้างขวางจริง

เรียกได้ว่าวันนี้แฟนๆรายการคนไหนยังไม่มี plan
ก็สามารถมาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องได้ที่

ย่านที่เต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมและอาหารการกิน
รวมถึงเมนูเส้นที่หลากหลายประเภท

ไม่ว่าจะเป็นร้านป้ายาวก๋วยเตี๋ยหมูต้มยำ
หนึ่งในร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราขอบอกเลยค่ะว่า

หรือจะเป็นร้านสอราดหน้าห้าศูนย์เก้า
ร้านราดหน้าผัดซีอิ๊วที่สืบทอดความเก๋าจากรุ่นสู่รุ่น
จนทำให้เป็นอีกหนึ่งร้านเก่าแก่ระดับตำนาน
ที่เราอยากลองให้แฟนได้มาทานกัน
ร้านอาหารริมน้ำเจ้าพระยาที่มีดีมากกว่าบรรยากาศ
แต่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับรสชาติอาหารที่โดดเด่นและแตกต่างนั่นเองค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าเตรียมพบกับกองทัพเมนูเส้น
ที่จะยกทัพหลากหลายเมนูเส้นจากหลายจังหวัดมาเสิร์ฟถึงหน้าจอ
รับรองว่าแฟนๆเล่าเส้นได้ฟินกันสุดๆ
ส่วนจะเป็นร้านไหนเตรียมนับวันรอกลับมาเจอกันได้เลย
โลกสิรารที่เป็นแบบปลอดภัย